ต่อเนื่องเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงอีกแล้ว
อีกข่าวหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของไอ้หมึก
อันนี้เป็นชื่อของคนร้ายที่ไปก่อเหตุกับหญิงสาววัยเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นเอง
ไปทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืนด้วยนะคะ
เกิดขึ้นบริเวณใต้สะพานนเรสวนบริเวณปากท่อระบายน้ำ
คนร้ายเนี่ยหลบหนีไปหลังเกิดเหตุแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วก็ถูกตำรวจพิศนุโลก

นายสมชายเย็นจิตหรือหมึกอายุ สี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายและข่มขืนหญิงสาววัย สิบหก ปี
เหตุนี้เกิดขึ้นบริเวณใต้สะพานนเรศวรหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
หรือวัดใหญ่เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะคะ
ล่าสุดก็ถูกตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นี่แหละค่ะบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
โดยยอมรับสารภาพด้วยนะคะว่าเมาสุราเขาเลยเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็ไปพูดจาแทะโลมจะขอหลับนอนกับหญิงสาว ซึ่งเป็นแฟนของวัยรุ่นที่ชอบมามั่วสุมกันอยู่หน้าวัดใหญ่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าหญิงสาวคนนี้นั่งอยู่เพียงลำพัง
เมื่อพยายามลวนลามแต่หญิงสาวเดินหนีก็เลยเดินตามค่ะ
จากนั้นใช้ขวดสุราเนี่ยแหละตีที่ศีรษะและใบหน้าเหยื่อจนบาดเจ็บ
และลากเข้าไปบริเวณปากท่อระบายน้ำจุดนี้นะคะแล้วข่มขืนจนสำเร็จ
ก่อนจะมีพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือหญิงสาวเอาไว้ได้ ค่ะ
การมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพครั้งนี้ก็เริ่มจากจุดที่ผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายก่อน
แล้วก็ลงมือข่มขืนบริเวณปากท่อระบายน้ำริมตลิ่งแม่น้ำน่าน
จากนั้นตำรวจคุมตัวค่ะไปชี้จุดที่มีการดันตระแกงเหล็ก
ออกมาด้านนอกหลังจากที่หลบไปกบดานหนีอยู่เนี่ยนะคะ
จากนั้นเขาก็คลานมาตามท่อระบายน้ำที่มีความลึกจากพื้นถนนกว่า สิบห้า เมตร
แล้วค่อยๆตื้นขึ้นมาตามลำดับ ในที่สุดเขาก็ปีนท่อเหล็กขึ้นมาบนรางระบายน้ำได้สำเร็จ
รวมระยะทางที่อยู่ใต้ท่อระบายน้ำประมาณสามร้อยเมตร
หลังจากที่เขาขึ้นมาแล้วก็ยังวิ่งลอดสะพานสูงข้ามทางรถไฟไปยังตึกร้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้าง
แล้วก็วิ่งหนีไปตามถนนค่ะ จากนั้นวิ่งลงแม่น้ำน่านด้านหน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี
ลอยคอว่ายน้ำข้ามฝั่งแม่น้ำน่านไปขึ้นริมตลิ่งหน้าโรงแรมวังจันทร์ริเวอร์วิวคือหนีสุดชีวิตเลยอะ
จนกระทั่งถูกจับกลุ่มตัวได้
นะคะ เข้ามายังไง มุดตรงไหนมา ทางไง เนี่ยมาตรงเนี้ยนะ มันมันลึกไม่ใช่เหรอ ก็เดิน มาเรื่อยๆครับคำมาเรื่อยครับ ครับผม ข้างล่างลึกครับแต่ข้างล่างมันก็ตื้นขึ้นมาเรื่อยครับ ตื้นเหรอ แล้วมาจนถึงตรงนี้เลยเหรอ ตอนนั้นมีกางเกงไหม มีเสื้อเอามาใส่ทำไมกางเกง ครับผมมีมีเสื้อครับ ครับผม และหลังจากที่ตำรวจทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จก็คุมตัวในสมชายผู้ต้องหารายนี้นะคะ
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิศนุโลกทันทีค่ะ